เขาบอกว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้นะคะคุณผู้ชม
อย่างคู่ของบ้านนี้บ้านฝาแฝดนี้สายฟ้าและพายุ
คราวนี้เนี่ยเขาจินตนาการรับบทเป็นนักดับเพลิง
ซึ่งเหตุเพลิงไหม้นี้เกิดขึ้นที่บ้านของยายนิง

บรรยากาศจะเป็นยังไงชุนละมุนขนาดไหน
พาคุณผู้ชมไปดูกันค่ะ มาช่วยหน่อยโอเค ไปแมน ไม่เยอะต้องมาทางนี้ไปทางนี้ไปไหม
น้ำฉีดน้ำฉีดน้ำฉีดน้ำ
น้ำชีน้ำชีน้ำชีน้ำ
บาปีนบันไดลูก ต้องปีน
ไปด้วย ไปไหม
คิดว่าจะไปดับตรงกองปิ้งย่างของคุณแม่กับคุณยาย
บ้านนี้เขาชอบเผาข้าวหลามย่างข้าวเหนียวอะไรอย่างนี้นะ
ก็จินตนาการว่าเนี่ยบริเวณนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้นะ
เป็นยังไงจินตนาการสำคัญกว่าความรู้
ตามที่แม่ชมเขาเขียนแคปชั่นแซวลูกตัวเองเอาไว้นะคะ
จากที่ดูคลิปเมื่อสักครู่แอบได้ยินเพลงประกอบ

ต่อไปอีกแป๊บนึงแหละ ต่อให้มีเหตุการณ์ไฟไหม้แต่ถ้าแม่เรียกกินข้าว